คลิปอุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเจ้าของโพสต์โพสต์คลิปนี้
รถแท็กซี่สีชมพูค่ะกลับรถในที่ห้ามกลับทีนึงแล้วนะ
ขับรถย้อนสอนไปแบบนั้นแล้วมอเตอร์ไซค์ที่เขามาเจอ
เขาตกใจสุดท้ายกลายเป็นอุบัติเหตุเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดูนะคะ
พฤติกรรมพฤติการ แล้วไปย้อนเลนขวาสุด
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนคุณดูนะอ่านั่นแหละนั่นแหละค่ะ
เห็นไหมคุณตั้งคำถาม เออแล้วคือย้อนสอนมา แล้วมันเลนขวาสุด
ทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือไม่ได้ ไม่ได้
แล้วกลายเป็นอุบัติเหตุจริงจริงนะคะมอเตอร์ไซค์เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
สองคันนะคะ คือเขาตกใจไงคุณเอ๊ะมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยแล้วกลางวันแสกอะ
นึกออกไหมคะจุดเกิดเหตุเนี่ยบนถนนเพชรเกษม
ช่วงอำเภอสามพานจังหวัดนครปฐมนะฮะทีนี้หลังจากที่คลิปนี้
เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางผู้โพสต์เนี่ย
เล่าเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
แท็กซี่สีชมพูในคลิปเนี่ยพอกลับรถแล้วขับรถสวนเลนมาช้าช้า
รถคันอื่นเนี่ยหักหลบกันเป็นแถวเลยนะคะแต่มีมอเตอร์ไซค์สองคัน
เขาเจอแล้วเขาตกใจหักหลบไม่ทันค่ะรถล้มคว่ำ
แท็กซี่คันนี้ก็เอียงหว่าค่ะไปไม่หยุดนะคะ
ขับสวนเลนต่อไปสักครู่หนึ่งคงคิดได้ว่าอ้าว
ฉันขับสวนเลนแล้วก็กลับมาหาให้มันถูกต้องแต่ก็ขับต่อไปแบบนั้น
สุดท้ายไปเจอป้อมตำรวจตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าคุณช่วยตอบคำถามหน่อย
ปรากฏว่าเกินเกินค่ะ แอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะ
ถูกนำตัวส่ง ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อยากจะให้ยกเลิกเลยไม่ต้องมาขับแล้วแท็กซี่
ถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ย อืมครับ เนี่ยอีหยังว่ะ